ขณะที่ทางท่าทีของพรรคเพื่อไทย

ประกาศยืนยันไม่รู้ย้ำเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้ว

ยังสงสัยอยู่เรื่อยเลยว่าตกลงจะเอายังไง

จะคงคงสนับสนุนก้าวไกลอย่างสุดกำลังสุดตัว
จนกว่าจะตั้งรัฐบาลได้แล้วส่งคุณทิม
พิธาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีให้สำเร็จ ถ้าเปรียบง่าย

กับเรื่องการทำ เอ็ม โอ ยู นะครับบอกว่า
อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าอะไรที่รับได้หรือรับไม่ได้

แต่ว่าที่แน่การจะออกกฎหมายนิรโทษกรรม
พักยืนยันว่าไม่เห็นด้วย
แต่พักจะร่วมมือจัดตั้งรัฐบาลและเลือกนายกรัฐมนตรีให้ได้
โดยจะให้พักแกนนำดำเนินการ
พักเพื่อไทยมีหน้าที่เป็นพักร่วมเท่านั้น

บริหารพรรคที่เราได้ช่วยกันพิจารณาอยู่ ประเด็นอะไรที่สำคัญนะครับ

ร่วมมือกับพรรคก้าวไกลได้ เราก็จะร่วมมือเบื้องต้นเนี่ยเรามั่น
นี้เข้ามาเป็นนโยบายของรัฐบาล นี่คือเพื่อไทยนะครับ ยืนยันอีกครั้งนะฮะ
สลับไปดูพลังประชารัฐกันหน่อยไหมครับ

แกนนำพลังประชารัฐอย่างคุณนิพิษอินทรสมบัติท่านนี้ครับ
บอกว่าประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
หากลดเพดานลงก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้
คือไม่ใช่ว่าหลับหูหลับตาต่อต้าน
และในอีกมุมหนึ่ง ส่วนตัวคุณนิพิฏฐ์ก็มองว่าสถาบันไม่ได้ต้องการที่จะลงโทษใครอยู่แล้ว
ทีนี้ประเด็นอื่นครับคุณนิพิษมองแบบนี้นะฮะ
พรรคก้าวไกลมีสสที่มีประสบการณ์ยังน้อยอยู่
รวมถึงประสบการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดิน
เจ้าตัวใช้คำว่าขีดเส้นใต้และกาดอกจันทร์สามดอกได้เลย
เด็กเหล่านี้กล้าวเกินไปในบางเรื่อง
อย่างวาถะมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุง
มีประโยชน์อะไรที่ต้องทำแบบนั้น
เหมือนการคบเด็กสร้างบ้าน
แต่ก็ภาวนาให้จัดตั้งรัฐบาลได้
อยากเห็นฝีมือในการบริหารบ้านเมือง
แต่ส่วนตัวคุณนิพิษเนี่ยเขาบอกว่าเอาเต็มที่เลยนะ
น่าจะอยู่ได้สองปี เหงื่อตกแล้วสอง

เพราะว่ายังอาจจะขาดประสบการณ์ในการบริหารราชการงานบ้านเมือง

ภาวนาก่อนนอนเลยว่าให้พรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลได้
คือคือคนเลือกเขามาขนาดนั้นต้องให้เขาแสดงฝีมือ แต่อย่าว่าอย่าคิดว่าผมประมาทเขานะ
ผมว่าสองปีนี่ก็เหงื่อตกนั่นแหละ ผมเลยอยากให้เขาแสดงฝีมือ
ผมภาวนาเป็นเถอะคุณพิธาเป็นนายกเถอะทำแสดงเลย
เรื่องง่ายๆเลยนะครับ ที่ไม่ต้องใช้งบประมาณงบประมาณมันยากหน่อย
เรื่องง่ายๆเลยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณเลยคือมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี่ทำเลยครับ
ถูกไหมครับเป็นรัฐบาลปั๊บวันรุ่งขึ้น ให้พรรคก้าวไกลเสนอเลยแก้มาตราสอง
แก้ไงแก้เลยครับไม่ต้องใช้งบประมาณเลยและคุณมีเสียงข้างมากตั้งสามร้อย
สองร้อยสิบสาม เสียงแล้วมันผ่านสภาล่างอยู่แล้วแก้เลยครับ
อันนี้คือคุณนิพิษนะครับ แกนนำพรรคพลังประชารัฐ
คราวนี้ไปดูประชาธิปัตย์กันหน่อยเพราะมีข่าวแว่วๆมา อื
แอบไปดีลคุยกับก้าวไกล เอ๊ะ
จะมีการโยกย้ายฝั่งหรืออย่างไรใดๆเนี่ย
นางสาวสุนัชชาโลสถาพรพิพิธครับ
และในการตั้งปองว่าที่สสตรังพรรคประชาธิปัตย์

กรณีที่มีกระแสข่าวลือว่า สิบหก ว่าที่สสของพรรค
ติดต่อจะขอเข้าร่วมกับทางพักก้าวไกล
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
พรรคจะประชุมคณะกรรมการบริหารชุดรักษาการ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
โมงเช้าครับที่พัก
จุดยืนของพรรคจะไม่แก้ไม่เปลี่ยนแปลงมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ซึ่งเป็นสิ่งที่พรรคนั้นพูดและย้ำมาตลอด
อันนี้ก็คือประชาธิปัตย์ออกมาเคลียร์นะครับ
เครือข่ายอาสาจับตาการเลือกตั้งครับได้แก่โครงการอินเทอร์เน็ต
ร่วมกันแถลงสรุปผลการจับตาคะแนนเลือกตั้ง หกหก ครับ
ในวันที่ประชาชนลุกขึ้นยืนถือกล้อง
เพื่อสรุปภาพรวมการนับคะแนนหน้าคูหาเลือกตั้ง
มีข้อเสนอเร่งด่วนเฉพาะหน้า สาม ข้อ

กกตประกาศรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการให้เร็วที่สุด
ยังมีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการรวมคะแนนผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อน
อันนี้ก็เป็นข้อเสนอที่ส่งไปให้กรกตพิจารณาต่อนะฮะ
หลังจากมีแฮชแท็กมีกรไม่มีกู
จนสุดท้ายก้าวไกลต้องถอยใช่ไหมคะ
ที่ตอนแรกบอกว่าจะได้ชาติพัฒนากล้ามาอีกสองเสียง
นี่ล่าสุดคุณกรจาติกาวนิชนะคะมีการโพสต์เฟซบุ๊ก
มาจากออสเตรเลียเลยบอกอ้าวผมโดนด่าฟรีเลย
จากฝั่งขวาหรือจากฝั่งซ้ายผมก็โดนท่วนหน้าเลยทีเดียว
สองทุ่มครึ่งค่ะคุณกรจาติกวนิษฐ์
โพสต์เฟซบุ๊กมาจากออสเตรเลีย
โดยระบุบอกว่า นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
หลังการเลือกตั้งผมเนี่ยมาอยู่กับลูกที่ออสเตรเลีย
จนเมื่อวานบ่ายคุณสุวัสดิ์โทรแจ้งบอกก้าวไกลชวนเข้าร่วมรัฐบาล
คุณสุวัสดิ์กับผมก็เลยสรุปกันว่าจะคุยกันวันจันทร์ในที่ประชุมกรรมการบริหารพัก
เพราะมีประเด็นสำคัญสำหรับเราที่ต้องคุยกันก็คือ
นโยบายสู้ทุนผูกขาดพลังงานกับจุดยืนไม่แก้ม หนึ่งหนึ่ง
ผมยังคงยืนยันเหมือนเดิมว่าพักที่รวมเสียงข้างมากได้
ถึงจะมีความชอบทำในการตั้งรัฐบาล
นี่คือหลักประชาธิปไตยที่เป็นจุดยืนของผม
ชาติพัฒนากล้าพร้อมทำงานกับทุกพัก

และเราต้องการเน้นแก้ปัญหาราคาพลังงาน
ผมโดนด่าฟรีจากทั้งขวาและซ้าย
ผมรับได้ทุกข้อกล่าวหาทุกคำหยาบทุกข้อมูลเท็จ
แต่สิ่งที่ผมเสียใจคือผลกระทบที่มีต่อครอบครัวและคนที่ผมรัก
การเมืองที่ผมสร้างผมไม่ได้สร้างบนความเกลียดความกลัว

เชื่อที่อยากจะเห็นความเป็นอยู่ที่ดีของคนไทย
นี่ฮะนี่ก็คือโพสต์ของคุณกรณ์ล่าสุดใช่ไหมครับ
จากกรณีแฮชแท็กมีกรไม่มีกูแต่ว่าก็มีการเคลียร์อะไรเรียบร้อยนะฮะ
ชาติพัฒนากล้าถอย ตอนแรก สามหนึ่งสาม บวกอีก สอง เป็น สามหนึ่ง
แต่สุดท้ายอ้าวถอยไปแล้วก็กลับไปที่สามหนึ่งสามเหมือนเดิม
ตอนแรกจะมีลุ้นไปแตะสามหนึ่งหกได้นะเพราะมีพรรคพรรคใหม่
ไม่เอาพรรคใหม่ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ากลับไปที่จุดเดิมฮะ ใช่
พักร่วม สามร้อยสิบสาม เสียงเท่าเดิมอยู่ณตอนนี้นะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าในบรรดา แปด พรรคร่วมตอนนี้
นโยบายต่างเมื่อเอามากางคุยกันบนโต๊ะ
แคบกว้างแค่ไหนเนี่ยนะฮะ บางพรรคนโยบาย
บางอย่างมันอาจจะไปขัดต่อหลักความเชื่อหลักศาสนาหรือไม่อย่างไร
ก็ต้องคุยกันเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนครับ
ล่าสุดครับนายวันมูฮัมหมัดนอมัธาครับ
หัวหน้าภักดิ์ประชาชาติให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ
รัฐบาลในอนาคตร่วมกับพรรคก้าวไกล
แต่สิ่งที่พรรคประชาชาติต้องการให้ปรับมีสองประเด็นหลักๆครับ
คือเรื่องของสุราเสรีอยากให้ปรับถ้อยคำลง
ไม่ให้กระทบกับศาสนาใด
และอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องให้ความเคารพในความหลากหลายทางเพศ
ซึ่งอาจจะสื่อโยงไปถึงนโยบายสมรสเท่าเทียม

คือก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนต่อหลักศาสนา

คือเราขัดข้องเรื่องนี้ตั้งแต่ต้น
คืออาจจะต้องมาหาจุดที่สมดุลและรับได้ทุกฝ่าย
ไม่กระทบกระเทือนในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาไม่ว่าจะเป็นของใครหรือศาสนาใด

เรื่องดังกล่าวจะต้องไม่มีผลบังคับไปถึงผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม
เพราะเป็นเรื่องที่ขัดต่อหลักศาสนารวมไปถึงศาสนาอื่นๆ
เรื่องนี้อาจจะไปขัดกับศาสนาอื่นด้วยนะฮะ
ก็คือถ้าคุณจะเดินหน้าต่อเพราะคุณเป็นนโยบายที่คุณหาเสียงเอาไว้
ก็ไม่ว่าแต่ต้องไม่บังคับนะ
ไม่ต้องไปบังคับกับทุกเพศทุกวัยทุกศาสนานะ
อันนี้ก็เป็นการเปิดช่องเอาไว้แบบนี้จากอาจารย์วันนอร์นะฮะ
ส่วนเรื่องการเดินหน้าตั้งรัฐบาลจะสำเร็จเสร็จสิ้นหรือไม่
ลุล่วงได้ไหมอาจารย์วันนอร์มองว่าไม่น่ามีปัญหา
มีพักเล็กน้อยมาช่วยเติมกันอีกด้วยเรื่อย
ประเด็นสวล่ะกังวลไหมครับอาจารย์วันนอร์
บอกว่าคือมีเสียงว่ายอมยกมือให้กับพักเสียงข้างมากมากขึ้นนะ
เมื่อตั้งรัฐบาลแล้วจะมีกลไกคอยตรวจสอบการทำหน้าที่ต่อไปด้วย
และเรื่องตำแหน่งต่างๆที่หลายคนคาใจว่า
มีการคุยแบ่งกระทรวงเบ็ดเสร็จกันแล้วเหรอ?
ยังไม่ได้มีการคุยกันนะครับอาจารย์วันนอบอกนะฮะ
เพราะถ้าแย่งกันมากประชาชนจะยี้ถ้าแย่งเมื่อไหร่ประชาชนจะยี้
แล้วคุณเห็นกระแสโลกออนไลน์แล้วใช่ไหม
รัฐบาลที่ถือเป็นรัฐบาลคนรุ่นใหม่ก็จะเสียภาพลักษณ์ไปด้วยดังนั้น
ทำทุกอย่างต้องเหมาะสมตามคันลองฮะ

เขตเขาเลือกคุณมาแล้วเนี่ยก็ก่อนหน้านี้เห็นคุณไอซ์รัชนกไปซ่อมสะพานใช่ไหมคะ
หรือว่าคุณไอซ์ว่าที่สมาชิกผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตบางบอนจอมทองหนองแขมพรรคก้าวไกลนะคะ
จดหมายเปิดผนึกถึงผู้อำนวยการโรงเรียนในกรุงเทพเขต ยี่สิบแปด ทั้งหมด สามสิบ โรงเรียน
เรื่องขอให้ยกเว้นแก่เด็กนักเรียนในการแต่งชุดลูกเสือและเนธนารี
เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครองค่ะโดยบอกว่าสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันมันยังไม่ฟื้นตัว
เงินเฟ้อยังไม่คลี่คลายเครื่องแบบลูกเสือเนธนารียุวกาชาติเนี่ยมันแพง
เป็นภาระค่าใช้จ่ายที่ผู้ปกครองต้องแบกรับโดยเฉพาะครอบครัวที่เป็นผู้มีรายได้น้อยเนี่ย
เลยอยากให้ผู้บริหารสถานศึกษาพิจารณาอาจจะเปลี่ยนมาใส่แค่ผ้าพันคอกับวอกเกิลเฉยได้ไหม
จะได้แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้ด้วยนักเรียนทุกคนก็จะได้ประโยชน์จากวิชานี้อย่างเต็มที่
และไม่เป็นภาระกับผู้ปกครอง ซึ่งเรื่องขอความร่วมมือให้พิจารณายกเว้นการแต่งชุดลูกเสือ
เนธนารีแล้วก็ยุวกาชาติลดภาระค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งของหนึ่งนโยบายของพรรคก้าวไกล
ที่ต้องการลดวิชาบังคับ ซึ่งคุณไอซ์บอกว่าหนึ่งในนั้นก็คือวิชาลูกเสือเนตรนารีนี่แหละ
ที่ควรจะให้เป็นวิชาเลือกเสรีไม่ใช่วิชาหลัก